มันออกมาทุกวันทุกวันนะฮะขยายผลจากเคนมผง
ยานรกทะเลทรายครับ พิษรุนแรงกว่าเคนมผง
พบลายสาวเสิร์ฟซื้อเสพก่อนตาย
บทผสมเฮโรอีนทำเป็นค็อกเทลตำรวจเร่งหาที่มาฮะ อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพรวมของปัญหายาเสพติดเคนมผง
ที่ตอนนี้มันขยายไปเป็นเขตทะเลทรายแล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ
เคนมผงที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ล่าสุดครับ
มีคนเสียชีวิตเพราะมันไปแล้วสิบรายยังบาดเจ็บสาหัสอยู่อีกสามรายนะครับ
ส่วนกรณีที่มีผู้เสียชีวิตในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งนะครับ
ในท้องที่สนโชคชัยสี่นะโชคชัยครับขออภัยฮะ
พบพฤติกรรมนะครับเปิดห้องจัดปาร์ตี้กันอยู่เลยนะฮะ
พีรพงศ์วงสมานนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ชีวิตสองรายอาการสาหัสหนึ่งราย
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
ขออภัยฮะห้องที่เกิดเหตุ
พบนางสาวสุวรรณีอินไซหรือว่าไฟล์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นอนหายใจรวยรินอยู่ที่เตียงตอนนั้น
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาล
ข้างเตียงครับพบศพนายพารวยชวีวันหรือว่าไอซ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นั่งเสียชีวิตพิงกำแพงฮะ

เจอศพนางสาวปรีดาพรโพแก้วหรือว่ากุ้งอายุสามสิบปี
ท่านพลตำรวจตรีพีรพงศ์เปิดเผย
ว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบของกลางเป็นถุงซิปยา

ใช้ไปแล้วคือเจอตรงนั้นเลย
เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสนโชคชัยครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเคนมผงที่มันแพร่ระบาดอยู่นี่แหละครับ ครับ
จากการสอบสวนนางสาวดรีมดรีมเป็นหนึ่งในห้าที่อยู่ในกลุ่มปาร์ตี้
ให้การแบบนี้บอกว่า เธอเนี่ยแค่เอาเบียร์มาร่วมวงปาร์ตี้ด้วยเท่านั้น
จากนั้นก็กลับห้องไปนอนนะครับไม่ได้ร่วมเสพยา
คุณผู้ชมดูลักษณะที่อยู่กันในห้องตอนนั้นที่เสพที่ตายกันไป
ในกลุ่มปาร์ตี้ยามีสี่คนดรีมบอกไอซ์กุ้งไฟล์เต๋า
ขณะที่ฝ้ายเนี่ยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะขณะนี้ยังสาหัสนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนในเต๋าอะในเต๋าเมื่อเสพยาแล้วขอตัวกลับบ้านครับ
คงรู้สึกแย่แหละ ไปหาแม่ และให้แม่พาไปส่งโรงพยาบาลราชวิถีครับ
เพราะว่าอาการหนักตอนนี้อยู่ในไอซียูครับ
ซึ่งตำรวจก็เข้าตรวจสอบแล้วก็ค้นบ้านของเต๋าแล้วฮะ ครับ
ทีนี้นักข่าวก็ต้องไปถามคนที่อยู่ในอาคารเดียวกัน
ว่าได้รู้เรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
คนที่อยู่ในตึกนี้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
ผู้ตายกับแฟนไปอยู่ที่ห้องเนี่ยที่หอพักเนี่ยได้พักหนึ่งแล้วนะ
ทั้งคู่ชอบมีเสียงดังทะเลาะกันกับบ่อย
มีคนไปแจ้งนิติให้มาให้เขาย้ายออก
สิ้นเดือนนี้จะย้ายออกนะ
สัปดาห์ก่อนสองคนทะเลาะกันหนักมาก
จนถึงฝ่ายชายเนี่ยชกบานเกร็ดห้องข้างจนแตกอะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้เลยว่าไอ้ที่มันอยู่ในห้องกันจะจัดปาร์ตี้ยาหรือเปล่า
แต่สังเกตเห็นว่าฝ่ายชายเนี่ยตั้งแต่หลังปีใหม่มา

พูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ

ผัวเขาเนี่ยคนที่เสียชีวิต
เดินเห็นเขาเห็นข้างล่างเขาพูดนะว่า
เดินแบบเหมือลอยจะล้มจะล้ม

พี่กลับมาจากต่างจังหวัดแล้วพี่มากักตัวไง
ไม่ได้ออกจากห้องก็ไม่ค่อยได้เจอใคร
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนนึงอยู่ห้องตรงข้ามกับห้องของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะ
ก็จะมีเพื่อนแวะเวียนมาหาผู้ตายบ่อยมาก
ล่าสุดโอ้โหในห้องเปิดไฟดิสโกเทคนะครับ
วิบวับวิบวับอยู่ในห้องทั้งคืนนะฮะ
ตั้งแต่คืนวันที่สิบสองต่อเนื่องถึงสิบสาม
นะฮะสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมาเพราะว่าห้องนี้นะ
จะมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นสารเคมี
กลิ่นเผาไหม้อะไรบางอย่างออกมาจากห้อง
ซึ่งตัวเองต้องอดทนนะเพราะรู้แล้วว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้สองคนนี้จะย้ายออกแล้ว อ่า เพื่อนมาหาเยอะแล้วก็เขาเปิด ประตูเนี่ยมันจะมีซอกที่มองเห็นได้เขาเปิดไฟแบบไฟเทค ห้องมันไม่มีฟันนะแต่มันมีกลิ่นออกมา โอ้ทั้งตึก ตั้งแต่ยันชั้นห้าน่ะมาถีบประตูปั้ง เราก็เอือมระอามาตลอดใช่ไหมป้า
บางทีเขาเขาถีบปุ๊บนะตัวเขากระเด้งมากระแทกประตูเรา
เรารู้เลยลูกสาวบอกแม่เราจะย้ายไหม
บอกไม่ต้องย้ายเดี๋ยวเขาจะออกแล้วสิ้นเดือน
ไปถามคนดูแลหอพักตึกนี้หน่อยแล้วกันนะ
บอกว่าโอ้ก็จริงแล้วตามที่มีการร้องเรียนมาแหละ

แต่ก็มาเกิดเรื่องซะก่อนก็คือเสียชีวิตทั้งคู่เลย

มีการจัดปาร์ตี้ยาเสพติดกัน
หลังจากนี้ก็คงจะมีการทำบุญครั้งใหญ่
เพื่อให้คนในอาคารนี้สบายใจ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับ

ก็คือมันเสียงดังป้าเตือนครั้งหนึ่งแล้วก็คือโอเค
ถ้าเสียงดังป้าก็ไม่เอาก็แค่นั้น

ใช่ก็ต้องทำบุญก่อนว่าจะทำยังไงอะไรยังไง
มันก็คงจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนให้หอพักต้องตรวจสอบเนอะ
ถ้ามีเสียงมีการเปิดเพลงมีกลิ่นอะไรออกมา

คือต้องตามดูแม้ไม่มีคนแจ้งนะ
ดูว่าลูกบ้านของท่านคนมาเช่า

ถ้ามีอะไรผิดปกติก็ต้องตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ในท้องที่สนโชคชัยค่ะคุณผู้ชมย่านลาดพร้าวเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่ามีคนเสียชีวิตเป็นสามีภรรยากัน
แล้วก็เสียชีวิตจากการเสพยาเสพติดก็คือโอเวอร์โดส
ตอนนี้ผลการตรวจสอบว่าเป็นยาชนิดใดเป็นเคนมผง
หรือมีส่วนประกอบอะไรบ้างเป็นหน้าที่ของตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
แต่เรื่องของการไปรับศพค่ะ
คุณกุ้งกับคุณไอซ์นะคะเป็นสามีภรรยากัน
เมื่อวานนี้ญาติก็เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่สาวของคุณกุ้งกับคุณแม่ของคุณกุ้งค่ะ
เดินทางไปตรงนี้นะคะเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่สาวของคุณกุ้งด้วย
แล้วก็อีกศพหนึ่งก็คือคุณพารวยหรือว่าคุณไอซ์เป็นฝั่งสามี
พี่สาวของคุณกุ้งบอกว่าคุณกุ้งมีลูกด้วยกันสองคน
ลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบแล้วก็ลูกชายวัยเจ็ดขวบนะคะ
ที่ผ่านมาก็เคยเตือนน้องตลอดนะคะบอกว่าให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่น้องก็ไม่ได้เชื่อฟังค่ะ
นี่กราฟิกที่เราทำให้ดูนะคะว่าคุณกุ้งเนี่ยมีลูกนะคะลูกสองคนลูกสาวสิบเอ็ดขวบ
กับลูกชายวัยเจ็ดขวบนะฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแม่ของคุณกุ้งเราก็ไปพูดคุยเหมือนกันนะคะ
ชื่อว่าคุณแม่คลองทรัพย์ค่ะบอกว่าก็รู้มาตลอดนะ
ว่าลูกไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหลังจากที่หย่าร้างกับสามี
แต่รู้ว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยาเสพติดประเภทอะไรชนิดอะไร
เมื่อห้าปีก่อนเคยพาคุณกุ้งลูกสาวไปบำบัดได้สักประมาณสองเดือน
เหมือนว่าจะหายแล้วนะแต่หวนกลับไปเสพยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนหน้านี้เราถามคุณแม่คลองทรัพย์ว่าแม่มีลางสังหรณ์ก่อน
มีรางบอกเหตุก่อนไหมว่าจะเกิดเรื่องร้ายแบบกับลูกแบบนี้
คุณแม่คลองทรัพย์บอกว่ามีนะเพราะมันมีเหตุการณ์ที่ลูกชายวัยเจ็ดขวบ
ของคุณกุ้งผู้ตายเนี่ยไปพบนกกาเข้ามาที่บ้านแล้วร้องก้าก้าก้า
แบบนี้ค่ะคือปกติแล้วนะคะคุณแม่บอกว่าที่บ้านไม่เคยมีอีกาบินมาเลยนะคะ
ไม่เคยมีอีกาบินมาก่อนเลยนี่แหละถือว่าเป็นหลังบอกเหตุ
เรื่องร้ายที่จะเกิดกับคุณกุ้งทีนี้แม่เล่าต่อแม่บอกว่า
คิดว่าสาเหตุที่จะบอกต่อไปนี้แหละน่าจะทำให้เป็นช่องทาง
เป็นใบเบิกทางที่ทำให้คุณกุ้งไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เพราะ คือลูกสาวเนี่ยเคยไปประสบอุบัติเหตุรถเนี่ยไปชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้หน้าคุณกุ้งเสียโฉม
แล้วเธอเป็น พี อาร์ ไงนึกออกไหม พี อาร์ ก็ต้องใช้หน้าตาถูกไหมคะ
แล้วครั้งนั้นทำให้ลูกสาวเสียโฉมลูกสาวทำใจไม่ได้
เพราะไม่ได้ไปทำงาน นี่เป็นเหตุผลหรือเปล่า
ที่ตัดสินใจนัดรวมตัวกับกลุ่มเพื่อนแล้วหันหน้าไปพึ่งยาเสพติดนะคะ
อีกศพหนึ่งค่ะคุณพารวยหรือคุณไอซ์นะคะ
อยู่ที่วัดลาดพร้าวนะคะ แม่ของคุณไอซ์บอกว่า ครับ
ตัวเธอกับลูกไอซ์เนี่ยแยกกันอยู่ตั้งแต่เด็ก
เพราะฝั่งคุณแม่ต้องไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
สามีก็ตายไปนานแล้วนะคะลูกชายก็คือไอซ์เนี่ย
อยู่บ้านกับตากับยายมาตั้งแต่เด็กตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ไม่เคยรู้เลยนะว่าลูกเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
สุดท้ายมารู้อีกทีคือลูกกลายเป็นศพแล้ว
แล้วรู้ว่าศพที่ลูกเสียชีวิตเนี่ยที่ลูกกลายเป็นศพเนี่ย

ไปดูงานศพมายบ้างคุณผู้ชมมีเรื่องขนหัวลุกครับ
เพื่อนของมายที่มาร่วมงานที่วัดลาดบัวขาวเนี่ยนะคุณผู้ชม
เล่าเหตุการณ์แปลกให้ฟังครับ
คือบอกว่าคืนวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
เพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งโทรศัพท์ไปหาแม่ของมายที่อยู่ที่วัด

ระหว่างคุยกันครับญาติสนิทคนนี้เนี่ยเขา
เขารู้ว่าคนนี้มีเซนต์มีเซนต์เรื่องเรื่องแบบเรื่องลี้ลับนะฮะ

แล้วญาติคนนั้นพูดว่าได้กลิ่นดอกมะลิแล้วก็กลิ่นน้ำหอมของมาย
แม่จึงบอกให้เพื่อนรุ่นพี่ไปหาซื้อให้หน่อยได้ไหมลูก
ซื้อดอกมะลิซื้อน้ำหอมมาให้มายได้ไหม
เพื่อนรุ่นพี่ตอบตอนนั้นบอกว่าจะหาซื้อจากไหน
ทันใดนั้นครับญาติสนิทที่บอกว่ามีเซนต์
มีเซนต์ก็พูดสวนเข้าไปในโทรศัพท์

บอกว่าพี่รู้ดีว่ามายชอบอะไร

บอกว่าขอโทษขอโทษรักเพื่อนทุกคน
ซึ่งทุกคนยืนยันว่าไอ้เสียงนี้ที่พูดออกมาเนี่ย

ก็คือขณะที่ญาติของน้องมายชื่อว่าแม่กุ้งนะฮะ
แม่กุ้งจะเป็นผู้หญิงเสื้อดำร่างท้วมหน่อย

แม่น้องมายนี่ใส่เสื้อแขนยาวสีขาว

คนที่เราเคยเล่าว่ามีเซนต์นะครับ
จู่แม่กุ้งก็มีอาการเปลี่ยนไปครับ
ไปจับมือนะฮะ

คือคนซ้ายนะคนซ้ายแม่กุ้งนะ
ที่นั่งเสื้อวอร์มนั่นน่ะนะฮะ

น้องมายมาเข้าร่างเธอแน่

อาการของแม่กุ้งก็กลับมาเป็นปกติ

คือคนที่งานเนี่ยบอกว่า

น้องมายเข้าออกอยู่เป็นระยะระยะ
ต่อมายังไม่จบคุณผู้ชม

เอาอีกแล้วมายเข้าอีกแล้ว

อดแม่แน่นแล้วกระซิบบอกว่า

หลังเสร็จพิธีทีมข่าวไปสอบถาม
แม่ของน้องมายครับซึ่งเธอเชื่อว่า

โดยสื่อสารผ่านร่างของแม่กุ้ง

น้องมายยังบอกว่าจำได้ไหม

วันก่อนที่มีคนพูดขึ้นมานะ

แม่เชื่อว่าเป็นน้องมายแม่ร้องไห้บอกแม่บอกไม่มีใครรู้
เป็นสัญลักษณ์ที่พูดกันสองคน

แน่นอนครับเธอก็อยากจะให้ลูกสาวเนี่ย

คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายคนก็
เริ่มรู้จักเคนมผงแล้วว่ามันคืออะไร
แต่ส่วนผสมของมันคืออะไรกันแน่

เคทะเลทรายเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัว

เคนมผงมันมีส่วนผสมของเค
เฮโลอีนแล้วก็แมทแอมเฟตามีน

เคกับไดอาซิแพม

หลายเท่าตัวนะ มันแรงกว่า มันแรงกว่า ตายเร็วกว่า
ส่วนใหญ่เป็นฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาททั้งสิ้นเลย ใช่
เรื่องนี้ทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
ท่านบอกว่าตอนนี้นะข้อมูลที่การระบาดของยาเสพติดเนี่ยมันออกมาเยอะนะฮะ
ตอนแรกก็มีการรู้จักกันแค่เรื่องของเคนมผง
ตอนนี้พื้นที่หลักที่มีการระบาดมีอยู่สองส่วนคือ
กลางเมืองพื้นที่นะฮะในพื้นที่ของสนวัดพระยาการและทุ่งมหาเมฆแถบชานเมือง
แล้วก็ส่วนของปฐุมธานีนนทบุรีเป็นโซนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ
ตอนนี้ท่านผอบตรได้สั่งการให้เร่งสืบสวนผู้เป็นตัวการรายใหญ่แล้ว
คุณผู้ชมดูตามกราฟิกเห็นไหมฮะอันนี้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังเรื่องของยาเสพติด
เหนือจากโควิดแล้วยังเป็นพื้นที่ยาเสพติดอีกด้วย
พร้อมกันนี้เนี่ยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าเขาจะผสมอะไรแต่เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เนี่ยเสพไปปุ๊บ
มันมีผลกระทบหนักกับร่างกายมันชัดเจนมันเร็วแล้วก็ตายได้นะครับ เห็นกันชัดๆว่าเมื่อเสพเข้าไปแล้วการผสมสารอย่างเงี้ยโดยคนไม่มีความรู้เลยเนี่ยนะครับมันเกิดผลกระทบ

ของความกังวลต่างให้กล้ามเนื้ออ่อนลงแล้วก็แก้อาการชักเกร็ง
แต่ว่าพอมันไปใช้มากขึ้นถ้าเกิดมันโอเวอร์โดสเข้าไปเนี่ย
มันก็จะแบบเกร็งจนท่านกับช็อกตายเข้าไป
มันคือจะเป็นก้อนน้ำตาลเล็กแล้วเอาเป็นเกล็ดแล้วก็ผสมกับผสมกับน้ำต่างนานา
มันมาปรากฏในสังคมไทยพร้อมกันนั่นแหละนะคะ
อาจารย์ออสซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีของเกษตรศาสตร์
เขาบอกว่าจริงมันมีหลายสูตรนะมันมี๓สี่สูตรด้วยกันนะคะ
ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้จะมาผสมอย่างไร
แล้วแต่บางทีก็สองตัวสามตัวสี่ตัวแล้ว
ใช่สัดส่วนก็ต่างกันไปแต่ว่าอย่างที่ก๊อฟบอกไปว่า
ส่วนพลตำรวจโทษพระกระพงพงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้า
บอกว่าตอนนี้สรุปไปเสร็จแล้วนะคะ

อยู่ระหว่างรักษาตัวห้าราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่ในท้องที่สพบางบัวทองอีกหนึ่งรายด้วยกัน
ก็คือภาพคลิปเมื่อวานที่เราให้ดู
ที่นั่งอยู่ในห้องซักผ้าเครื่องซักผ้าค่ะ
ห้องที่เขาเป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ

แล้วก็เรื่องของการขยายการจับกลุ่มตัวผู้ค้านะคะ
แม้ว่าจะเป็นผู้ค้ารายย่อยก็จับให้ได้เถอะนะคะ
ตอนนี้ประกอบด้วยพื้นที่สอนอวัดพระยาไกร
จับไปได้แล้วสี่รายนะคะ
ส่วนพื้นที่สนสุธิศาลก็มีความคืบหน้า
คิดว่าวันสองวันนี้แหละจะสามารถที่จะขยายผลถึงคนที่เอายาเคนมผงมาขายได้
ส่วนท้องที่สนโชคชัย เพิ่งจะเกิดวันสองวันนี้ใช่ไหมคะ
ที่มีคนตายไปสองคนตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องนะคะ
ตอนนี้วิธีการของตำรวจเนี่ยพบชนบอกว่าแต่ละพื้นที่ก็จะทำคดีแยกกันไปก่อน
ทำให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวดูความเชื่อมโยงว่าการรับยาการซื้อยาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันแต่ละพื้นที่หรือไม่อย่างไรนะคะ ใช่ครับครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับตำรวจมีข้อมูลแล้วนะฮะบอกว่าไอ้เคนมผงเนี่ยนะมันมีต้นตอมาจากตอมิคาโด
มันเป็นแก๊งมิคาโดะครับคุณผู้ชมครับที่รู้จักกันในวงการรถแข่งโดยมีแหล่งผลิตอยู่ที่สายไหม ย่านสายไหมเนี่ย นะฮะ อ๋อ
เนื่องจากตอมิคาโดะเนี่ยนะอาศัยอยู่ในย่านดังกล่าวครับ อดีตผู้ที่เคยใช้ยาเสพติดชนิดนี้รายหนึ่งนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
ยาเสพติดเคทะเลทรายนะอันนี้เคทะเลทรายนะมีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกา นะฮะที่เรียกกันว่าทะเลทรายเพราะว่าเม็ดมันละเอียดเหมือนทรายเลยนะครับ
โดยเคทะเลทรายเข้ามาในประเทศไทย พร้อมๆกับ เคนมผงครับ เนื่องจากตอนนั้นเคตา มีนชนิดเกร็ดมัน ขาดตลาด คุณผู้ชม จึงมีการผลิตยาเสพติดชนิดนี้ขึ้นมาแทน ซึ่งเคทะเลทรายนะครับจะออกฤทธิ์คล้ายๆเคนมผงแต่แรงกว่านะครับ เนื่องจากมีส่วนผสมของสารเคมีที่เยอะกว่า ไม่มีผงชูรสความ สกปรกมันเยอะแล้วก็ มันแบบว่า
อะคุณผู้ชมดูนะฮะ แหล่งผลิตเคทะเลทรายเนี่ยอยู่ย่านอ่อนนุช นะฮะอ่อนนุชก็มีฝั่งทนก็มีครับลองฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ
ก็คือมันมันแรงกว่าพวกเคเก็ตเคนมผงอีกอะตอน
พวกสารเคมีสารอะไรอย่างเงี้ยครับมันเยอะครับ
ส่วนความคืบหน้าการขยายผลของตำรวจเพื่อหาต้นต่อของการผลิตเคนมผงนะครับ
คุณผู้ชมครับทราบข้อมูลมาว่าผู้ผลิตคือตอมิคาโด
อย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นนะฮะเป็นสมาชิกของแก๊งมิคาโดครับ
แก๊งนี้จะเป็นที่รู้จักกันในวงการรถแข่งนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
โดยเคนมผงถูกคิดค้นขึ้นมาใช้ครั้งแรกในการปาร์ตี้ของแก๊งนี้ครับ ครับ
ซึ่งศูนย์การผลิตนะครับอยู่ที่สายไหมอย่างที่ผมบอกไป
เนื่องจากตอมิคาโดเขาอยู่แถวนั้น
มีข้อมูลมาอีกนะครับว่าสมาชิกแก๊งมิคาโดเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถ
แต่เขาไม่ได้ทำธุรกิจนี้จริงจังนะ
เขาเปิดบังหน้าเพราะว่าจริงแล้ว
รายได้หลักนะครับมาจากยาเสพติดทั้งนั้นเลยก๊อฟ
มันก็เริ่มสโขบได้แคบลงแคบลงนะฮะทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดู
บรรยากาศที่สนวัดพระยาไกรนิดหนึ่งคุณผู้ชม
ระหว่างที่ตำรวจนำผู้ต้องหาสี่คน
ประกอบไปด้วยนายวิรัติกาเผือกหรือว่าในป๋อง
นายวัชระ เชียงฉินหรือว่าในโบ้

แล้วก็นายนพก้าวอบถมหรือว่าตูมตามเนี่ย
เอาสี่คนนี้ไปฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้
โอ้โหภาพที่เห็นนี่แม่กับยายของในโจรนะฮะ
เดินทางมาเยี่ยมแล้วบอกว่าจะสู้คดี
เพราะเชื่อว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนรับยาเคมาจากตูมตามแน่นอน
นะก่อนนำมาขายให้กับในโบ้ในป๋อง

ส่วนหลักฐานที่ตำรวจพบคือกล้องวงจรปิด
ขณะที่นายโจซ้อนรถจักรยานยนต์ของตูมตามไปเนี่ย
แม่บอกว่าก็ลูกชายไปซื้อข้าวเฉย
อันนี้แม่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทั้งสี่คนนะฮะถูกแจ้งข้อหานะครับ
แจ้งความในข้อหารร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองคือ

ไว้ในครอบครองเพื่อขายขายผิดกฎหมาย
โดยท้ายคำร้องนะฮะตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนะครับ

แชทไปสั่งซื้อยาเสพติดจากผู้ค้ารายหนึ่ง
แต่ผู้ค้ามีการส่งยาตัวใหม่

แต่ผู้ค้าไปส่งเคทะเลทรายมาให้

เออมีวิธีการด้วยนะจะเสพต้องทำยังไงคือ

คุณต้องบดก่อนนะบดให้มันละเอียดนะ
แล้วคุณค่อยดมนะแล้วกำชับผู้ตายด้วยว่า
ใช้แทนยาเคได้แต่อย่าดมเยอะนะ

มีวิธีการใช้เลยพิมพ์มาให้เลย

คนที่พิมพ์มาผู้ค้าคนนี้เป็นใคร
และเชื่อมโยงจากแก๊งที่พี่เบิร์ตบอกได้ยังไง
มิคาโดเนี่ยนะฮะนะครับ